การสู้รบกันสงครามในครั้งนี้ระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะครับ
ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับรัฐบาลนายกเศรษฐาเป็นอย่างยิ่งครับ
ในการดำเนินการกับภารกิจเร่งด่วนครับ
ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือตัวประกัน
การพาคนไทยอพยพกลับบ้าน
การช่วยเหลือคนไทยออกมาจากจุดพื้นที่สีแดงหรือว่าจุดที่อันตราย
เพราะถ้าหากว่าทำช้าไปเพียงแค่วันเดียว
หรือเพียงแค่นาทีเดียวหรือวินาทีเดียว
นั่นคือชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทย
ดังนั้นภารกิจนี้โจทย์นี้ต้องเร่งทำงาน
แข่งกับเวลาติดตามจากรายงานครับ
นับตั้งแต่กลุ่มฮามาสเปิดปฏิบัติการกระตุกหนวดเสือเมื่อเช้าตรู่วันเสาร์ที่ผ่านมา
ด้วยการปรูพรมยิงจรวดถล่มอิสราเอล
และส่งกองกำลังภาคพื้นดินรุกเข้ามาแบบสายฟ้าแลบ
สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและชีวิตประชาชนจำนวนมาก
ซึ่งในจำนวนนั้นมีพลเมืองไทยที่เดินทางไปทำงานอยู่ด้วยจำนวนไม่น้อย
ซึ่งกว่าที่รัฐบาลจะตั้งหลักได้ก็ใช้เวลาไปถึงสามวัน
แต่เป็นสามวันที่ยาวนานสำหรับแรงงานไทยที่ต้องเผชิญหน้ากับความตายอยู่ทุกวินาที
โดยที่ความช่วยเหลือยังเดินทางไปไม่ถึง
อย่างไรก็ตามแม้ว่าทุกหน่วยจะมีการขยับตัวช้า
แต่ก็พยายามปรับจูนจนเข้ารูปเข้ารอย
ทำให้ภารกิจแรกในการอพยพคนไทยออกจากอิสราเอลเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
รวมทั้งก็จะเตรียมแผนการในเรื่องของว่าเครื่องต่างๆที่จะเดินทางไป
อย่างที่กองทัพอากาศได้เตรียมไว้แล้วคือ สี่ร้อยสามสิบห้า เครื่อง
นะคะแล้วก็ Airbus ก็อาจจะบินไปแล้วบินมา
หรือทำขึ้นอยู่กับการรวบรวมคนไทย
ภารกิจที่สองและน่ากังวลอย่างยิ่ง
โดยที่รัฐบาลต้องมีการทำงานแข่งกับเวลา

ที่แรงงานไทยถูกจับตัวไปสิบเอ็ดคน
และยังไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นอย่างไร

เพื่อช่วยเหลือตัวประกันเหล่านี้ให้ปลอดภัย
ตัวเลขตัวประกันในชั้นนี้ที่เป็นที่เป็นทั้งหมดเลย
เราได้ยินว่ามีคนถูกจับกลุ่มไปทั้งหมด
ทุกชาติรวมทั้งคนอิสราเอลด้วยเนี่ยนะคะ

แล้วก็ ตัวเลขที่เป็นคนไทยก็
ที่ได้รับรายงานมาก็จากนายจ้างก็คือ สิบเอ็ด คน
ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยจริงๆก็
เรียกว่าในในภาวะสงครามเนี่ยนะคะ
เป็นข้อมูลที่ ค่อนข้างยืนยันยากเนาะ
ก็อาจจะมีอาจจะมีเพิ่มได้
อันนี้ก็ต้องเรียนเหมือนอย่างตัวเลขผู้เสียชีวิต

ที่เราได้รับจากนายจ้างเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นมานะคะ

แล้วเรารู้ไหมว่าตัวประกันอยู่ตรงไหน

คือทางการอิสราเอลเองเขาก็ไม่ทราบว่า
ตัวประกันคนที่ถูกจับไปอยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะ

เพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้นออกมาให้ได้
ซึ่งภารกิจนี้ถือว่าสำคัญที่สุด

แต่ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ต้องทำให้ได้

ก็คือการนำคนไทยที่ติดอยู่ในพื้นที่สีแดงออกมา
เพราะจากข้อมูลของคนไทยที่ติดอยู่

เพราะยังไม่สามารถเข้าไปได้

เพราะหากช้าไปเพียงหนึ่งวัน

และหากเกิดสิ่งที่ไม่คาดหมาย
รัฐบาลคงยากที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน